ก็ต่อกันด้วยเรื่องสุขภาพของคนไทยเช่นเดียวกันนะครับ
ก่อนหน้านั้นมี แนวทางว่ามีการกำหนดว่า
นายกรัฐมนตรีนะครับซึ่งถือว่าเป็นบุคคลที่มีอายุ
มากกว่า หกสิบ ปีขึ้นไปพร้อมคณะรัฐมนตรีอีกหลายท่าน
ปรากฏว่าทั้งหมดถูกเลื่อนออกไปก่อนชะลอออกไปก่อน
ด้วยเหตุผลที่ว่าประเทศในฝั่งยุโรป
เขาพบผลข้างเคียงที่ไม่พึงประสงค์นะครับ
เราก็ไล่เลี่ยงเลยนะฮะว่าการฉีดวัคซีน
เหตุใดถึงต้องมีการเลื่อน
กำหนดเดิมคือพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
แล้วก็รัฐมนตรีอีกสิบหกราย
อย่างเช่นคุณดอนปรมัติวินัยรองนายกและรัฐมนตรีต่างประเทศ
คุณจุลินลักษณะวิสิทธิรองนายกและรัฐมนตรีพาณิชย
ผลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีมหาดไทยนายอาคมพิทยาภัยศิษย์
นะครับรัฐมนตรีการคลังนายสมศักดิ์เทพสุทินนายอนุชานาคาสาย
ปรากฏว่าช่วงเช้าที่ผ่านมา
ที่สถาบันบำราชนราดูนแล้วก็ที่กระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ทางคณะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญมีการประชุมกันอย่างเคร่งเครียดเลยนะคุณนะ
หลังจากที่มีรายงานออกมานะครับว่าประเทศแถบยุโรปหกประเทศ
เนื่องจากมีผลไม่พึงประสงค์คือทำให้ลิ่มเลือดอุดตัน
ทีนี้ก็ต้องมีการที่จะมาประชุมกัน
ระดมสมองกันของทีมคุณหมอ
กระทั่งในเวลาแปดนาฬิกายี่สิบนาที
คุณหมออภิชาติวชิรพันธ์ผู้มนวยการสถาบันบำราชนราดูล
ท่านออกมายืนบนโพเดียม
แล้วก็พูดผ่านไมค์ให้นักข่าวทราบก่อนเลย
ให้กับนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีหลายท่านออกไปก่อน
ส่วนการแถลงข่าวเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
กระทรวงสาธารณสุขขอประชุมผู้เชี่ยวชาญ
ในการฉีดวัคซีนระดมสมองของระดับกะทิเลย
คุณหมอหลายท่านเลยแล้วจะมาแถลงตอนเก้าโมงเช้า
นี่คือผู้มนวยการสถาบันบำราชนราดูลให้สัมภาษณ์กับนักข่าวก่อนเลยนะฮะ
นักข่าวก็หันไปถามกันมันเกิดอะไรขึ้น
หรือว่าดังที่เป็นข่าวลือแหละว่าประเทศในยุโรป
เขายกเลิกมันจะมีอันตรายอะไรหรือเปล่านะครับ
ทีนี้เรื่องของการแจ้งให้นายกรัฐมนตรีทราบนะครับ
คุณอนุทินชาญวิรากูลก็เปิดเผยออกมา
บอกว่าจริงแล้วทางทีมงานแจ้งให้กับนายก

เพราะว่าทีมแพทย์ลงความเห็นว่าต้องเลื่อนออกไปก่อน
เพื่อจะรอผลการสอบสวนจากประเทศในแถบยุโรป
บอกว่าไม่ใช่ว่าสิ่งที่รัฐบาลนำมานั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะ แต่ต้องตรวจสอบให้มั่นใจให้ประชาชนปลอดภัยที่สุดการฉีดไม่ใช่เป็นการเอาหน้าไม่ใช่เป็นการสร้างข่าวอืม ค่ะ
ดังนั้นแจ้งนายกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนายกก็เลยรู้แล้ว
เช้านี้ก็ไม่ได้มานะครับแต่เมื่อเช้านี้ก็มีรัฐมนตรีบางท่าน
ที่เดินทางมาที่สถาบันบำราชนราดูลด้วยนะ
ก่อนที่จะทราบข่าวคือเพิ่งรู้ข่าวเลย
ใช่ค่ะแต่เดินทางมาถึงก่อนคิดว่ายังเป็นกำหนดเดิม
เช้านี้เก้าโมงเช้าเก้าโมงห้านาทีจะมีการฉีดวัคซีน
คนที่มาเมื่อเช้านี้คือนางมนัญญาไทยเศษค่ะ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
แล้วก็มีนายทรงศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
ครับก็นักข่าวก็ไปสัมภาษณ์เนี่ยนะคะ
อย่างนายทรงศักดิ์บอกว่าผมก็มั่นใจนะ

เนื่องจากมีคนที่ได้รับวัคซีนจำนวนมาก
แล้วก็มีรายงานด้วยว่าทางสาธารณสุขได้งดฉีดวันนี้ทั้งหมดแล้ว
ก็เลยต้องเดินทางกลับนะครับเพราะว่างดฉีดกันจริงนะฮะ ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมครับทีนี้มาถึงช่วงเวลาเก้าโมง

โอ้โหตั้งโต๊ะแถลงคุณหมอเนี่ยพลึบเลย
ที่อยู่หน้าโต๊ะแถลงก็จะมีนายแพทย์ศาสตราจารย์
นายแพทย์เกียรติคุณปิยสกลสกลสัตยาธรนะฮะ
ท่านจะเป็นที่ปรึกษาด้านยุทธศาสตร์
แล้วก็แผนงานการบริหารจัดการการให้วัคซีนป้องกันโควิดสิบเก้านะครับ
นำทีมแพทย์อย่างเช่นคุณหมอประสิทธิ์วัฒนภา

คุณหมอยงผู้วรวรรณหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญ
เฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิกคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์
แล้วก็มีนายกแพทยศภามีประหลัดกระทรวงสาธารณสุข
พร้อมด้วยหัวกะทินะฮะผู้บริหารกระทรวง
แล้วก็คุณหมอหลายท่านนั่งอยู่ด้านหลังคุณ

เพราะมีความจำเป็นจะต้องมีการชะลอ
เนื่องจากเมื่อคืนที่ผ่านมาได้มีการประกาศจากประเทศเดนมาร์ก
ออสเตรเลียรวมถึงประเทศในยุโรป
พบผลข้างเคียงที่ทำให้เลือดแข็งตัวในหลอดเลือดดำ
ซึ่งถือว่าเป็นผลข้างเคียงที่ไม่พึงประสงค์
ดังนั้นคณะแพทย์และทีมงานนะครับต้องนำมาพิจารณา
และเห็นว่าการฉีดวัคซีนจะต้องปลอดภัยที่สุดสำหรับประชาชน

จึงต้องรอฟังผลการสอบสวนโรคซิก่อน
เพื่อสืบค้นว่าเหตุที่เกิดขึ้นในประเทศยุโรปโดยเฉพาะเดนมาร์ก

เพราะเดนมาร์คมีผู้ป่วยที่ฉีดและเสียชีวิตไปหนึ่งรายคุณ
แล้วก็มีผู้ป่วยหลายรายที่มีอาการริ่มเลือดอุดตัน
นอกจากนั้นนะฮะประเทศต่างที่ว่าไปก็
อย่างเช่นไอแลนด์นอเวย์ออสเตรีย
แอสโซเนียลิโทเนียลักเซมเบิร์กแล้วก็รัฐเวีย
มาฉีดในประเทศเป็นการขอชะลอไว้ก่อน
เพื่อรอฟังผลการสืบสวนโรคนะครับ
ส่วนทางด้านของคุณหมอยงผู้วรวรรณหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญ
เฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิกนะครับ
ก็ได้พูดถึงเรื่องนี้นะครับ
บอกว่าการเกิดริ่มเลือดแข็งตัวในหลอดเลือดดำเนี่ย
จริงแล้วมันเกิดขึ้นได้กับบุคคลทั่วไปด้วยนะคุณ
นะครับพบมากในชนชาติแอฟริกันและยุโรป
อเมริกันมากกว่าชนชาติเอเชียถึงสามเท่า
แสดงว่าปัจจัยทางพันธุกรรมเข้ามาเกี่ยวข้อง
กับเรื่องของอาการริ่มเลือดแข็งตัวในหลอดเลือดดำด้วย
มีผู้ป่วย ยี่สิบสอง รายในจำนวนนี้เสียชีวิต หนึ่ง ราย
เปรียบเทียบอย่างนี้ฮะเท่ากับเจ็ดในหนึ่งล้านรายนะครับ
ซึ่งจะมีการสอบสวนว่าเกิดขึ้นในภาวะปกติ

คือทั้งหมดทั้งมวลมันต้องรอผลการสอบสวนจากทางประเทศยุโรปก่อน
ว่าไอ้หลอดเลือดริ่มเลือดแข็งตัวในหลอดเลือดดำ
ใช่คือหมอยงก็บอกแหละว่าจริงการที่ออกมาแถลง
หรือว่าการเลื่อนครั้งนี้มันไม่ได้เกี่ยวว่าวัคซีนมันไม่ดี
หรือว่ามันมีปัญหาแต่คืออย่างที่บอกต้องดูสถานการณ์
ต้องดูข้อพิสูจน์ว่าสาเหตุที่มันเกิดขึ้นริ่มเลือด

ทีนี้ก็เลยคิดว่าน่าจะเลื่อนไปก่อนสักอาทิตย์ถึงสองอาทิตย์ไหมคะ

เพื่อพูดตรงกับท่านรองนายกอนุทินนะครับ

รอผลการสอบสวนมาจากฝั่งยุโรปก่อน
ถูกต้องค่ะคือเป็นการเลื่อนนะไม่ใช่การยุติ
แล้วหมอยงนี่แหละถ้าสมมุติเกิดว่ามีการฉีด
ยงจะเป็นคนฉีดให้กับนายกรัฐมนตรีเอง
ใช่นะครับทั้งหมดทั้งมวลต้องรอนะ
เพื่อความปลอดภัยที่สุดนะฮะสำหรับประชาชน

โดยเฉพาะคุณในกลุ่มที่มีอายุมากกว่า หกสิบ ปี
เมื่อเช้านี้ก็ตั้งโต๊ะแถลงกันโอ้โหเคร่งเครียดพอสมควรนะครับ
ขณะที่อีกคนนึงที่มีอายุเกินหกสิบปีและก่อนหน้านั้น
ก็ถูกสื่อจับจ้องว่าท่านจะยอมฉีดไหม
เพราะก่อนหน้านั้นพลเอกประวิทย์ก็บอกว่าผมติดงานนะครับ
ผมคงไปไม่ได้ในวันถ้าฉีดจริง
ก็นอกจากมีพลเอกประวิทย์ที่ติดงานแล้วก็ยังมี
นายวิศนุเครืองามรองนายกแล้วก็อีกสิบคนอย่าง
ช่นคุณหญิงกรยาคุณจุติไกรเลิก

ชาก็บอกว่าติดงานเหมือนกันอาจจะมาฉีดไม่ได้ท้ายที่สุดเมื่อมี

ว่าพร้อมไหมที่จะฉีดโควิดพลเอก

ย้อนถามผู้สื่อข่าวบอกว่าต้องบอกทุก
แล้วก็พูดถึงเรื่องของความหนุ่มความแก่อะไรของท่าน
แหละฮะฟังเสียงพลเอกประวิทย์หน่อยนะครับ ผมต้องบอกคุณด้วยเหรอว่าผมจะฉีดเมื่อไหร่ ไม่เป็นไรไม่ต้องทำเดี๋ยวผมช็อกตายเลยคุณ แต่ว่าท่านท่านพร้อม

ทุกคนไม่ได้ฉีดนายกยังไม่ได้ฉีดเลย
ก็ต้องรอผลนะฮะว่าการสอบสวน

ถูกต้องคือพอมันเป็นข่าวแบบนี้
คุณผู้ชมคนก็เลยกังวลไงว่า
จากที่ประเทศในยุโรปเขายกเลิก

เมื่อวานนี้เนี่ยค่ะคุณผู้ชมทางเดนมาร์ก

ไว้ชั่วคราวก่อน อย่างที่บอกเดนมาร์ก

แล้วก็คือมีผู้หญิงชาวเดนมาร์กนี่แหละ

ทีนี้หลังจากนั้นเสียชีวิต

ถึงแม้ว่าตอนนี้ยังไม่เจอหลักฐาน

แต่เบื้องต้นต้องระงับการใช้ไว้ก่อน
แล้วก็ก่อนหน้านี้นะคะมีรายงานด้วยว่า

แล้วหลายประเทศในสหภาพยุโรป
ก็เลยตัดสินใจระงับการฉีดวัคซีนในบางล็อต
ทีนี้ล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมมีสามประเทศในยุโรป
ก็คือมีเดนมาร์กมีนอเวย์แล้วก็มีไอซ์แลนด์
ส่วนประเทศออสเตรีย อิตาลี เอสโตเนีย ลัตเวีย

ระงับการฉีดวัคซีนในบางล็อต
แต่จริงมันต้องไปดูประเทศที่ผลิตด้วยนะ
จริงบ้านเราไม่เหมือนกับในยุโรป
เพราะว่าบ้านเราเป็นวัคซีนที่ผลิตจากเกาหลี
แล้วก็ส่งมามันคนละประเทศกันที่ผลิต

ใช่ค่ะซึ่งทางด้านองค์การยาแห่งสหภาพยุโรป
ก็ยืนยันนะคะบอกว่าไม่พบข้อบ่งชี้
มันจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเกิดริ่มเลือดในตัว

แล้วก็ระบุด้วยนะคะว่าประโยชน์ที่ได้จากวัคซีนเนี่ย
ยังมีมากกว่าความเสี่ยง
แล้วก็ผู้ที่มีอาการข้างเคียงเป็นแค่ส่วนน้อยเท่านั้น
อันนี้คือองค์การยาแห่งสหภาพยุโรปยืนยันในเรื่องนี้นะคะ
กลับมาที่บ้านเราอีกสักนิดหนึ่งนะฮะเรื่องของโควิด สิบเก้า แหละครับ
เราก็ต้องอัปเดตหน่อยนะฮะว่ามีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นขนาดไหน
โอ้โหตัวเลขวันนี้ก็น่าตกใจอยู่เหมือนกันนะฮะ

ก็แบ่งเป็นติดเชื้อในประเทศ หกสิบเจ็ด รายนะครับ
แล้วก็ที่เหลือติดเชื้อจากต่างประเทศ
ทีนี้วันนี้หมอบุ๋มพันธภาก็เป็นคนแถลงเรื่องนี้

ทางกรรมการชุดเฉพาะกิจเนี่ยจะมีการประชุมสรุปกันเรื่องเกี่ยวกับวันสงกรานต์
แล้วเดี๋ยวก็จะเสนอกับที่ประชุมสอบคอชุดใหญ่ สิบเก้า มีนาคม
หมอบุ๋มก็บอกว่าเมื่อเช้าที่กระทรวงเขาก็แถลงกันไปแล้วนะครับ
ขอให้รับฟังข่าวจากทางกระทรวงเท่านั้นนะครับ